สายตรวจโซเชียลช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบเรื่องราวที่แชร์มาในโลกโซเชียล
แล้วก็จะพาคุณผู้ชมไปดูถึงสถานที่เลยนะคะ
สถานที่แห่งนี้เป็นป่าช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปสำรวจป่า
แต่ว่าป่านี้มีชื่อว่าป่ากางเกงใน
เขาติดแฮชแท็กนี้เลยปากกางเกงใน
เพราะว่ามันมีเหมือนกับเศษซากกางเกงในเนี่ย
คือแขวนอยู่ตามกิ่งไม้ห้อยโหนอยู่แถวนั้น
มีกางเกงในมีกล่องถุงยางอนามัย
และมีถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วนะคะ
อยู่ในป่าป่านี้บอกว่ายังไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ
เป็นพื้นที่ป่าซึ่งอยู่ในอำเภอท่าสองคออภัยนะคะตำบลท่าสองคอ
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามซึ่งทหารเขาได้รับแจ้งมาแบบนี้
เขาก็บอกว่าโหภาพลักษณ์ไม่ค่อยดีเลยนะคะ
ก็เลยเข้าไปตรวจสอบกันนะคะ
ร้อยโทโคสิตปักเหนือรองผู้บังคับการ
พร้อมอบตท่าสองคอนและผู้ใหญ่บ้าน
เขานี่แหละค่ะพากันลงพื้นที่เข้าไปในป่า
ปากกางเกงในที่เขาติดแฮชแท็กกัน

พบว่าเป็นป่ารกร้างในอำเภอเมืองมหาสารคาม

ฝึกปฏิบัติการของภาควิชานิเทศศาสต
คณะวิทยาการสารสนเทศ
ของมหาวิทยาลัยสารคาม
เขาเอาเรื่องนี้มาเผยแพร่

เขาเล่าว่ามีบุคคลเข้าไป
ลักลอบมีเพศสัมพันธ์กัน

เบื้องต้นนะคะพบว่าเป็นพื้นที่
ป่ารกร้างห่างจากที่อยู่อาศัยของชาวบ้าน

ระหว่างทางที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้

พบปัญหาเผาขยะในพื้นที่

แบบนี้ค่ะเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุเลย
มีกางเกงในผ้าตามต้นไม้
ตรวจสอบนี่มีประมาณห้าสิบตัวเหมือนเป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่าได้มาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วนะ
นอกจากกางเกงในแล้วก็ไปพบกล่องถุงยางอนามัยและนี่ค่ะถุงยางอนามัยที่ใช้แล้ว
เกาะอยู่ตามต้นไม้แล้วก็ทิ้งเกลื่อนตามพื้นตามทางเดินอีกด้วย
นายสนบัวลาศเป็นนายกอบตท่าสองคอนเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
หลังจากนี้นะคะจะประสานให้เจ้าของที่ดินในจุดนี้มารุ้มล้อรั้ว ล้อมรั้วที่ดินของตัวเอง
เพื่อความร่วมมือของคนในชุมชนก็จะต้องเป็นหูเป็นตา
แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดด้วยเพราะว่าส่งผลไม่ดีต่อภาพลักษณ์ของคนในพื้นที่
ตำบลอำเภอเมืองและจังหวัดด้วย
รองผู้บังคับการกองร้อยรักษาความเรียบร้อยจังหวัดมหาสารคามนะคะบอกว่า
ตั้งแต่คืนนี้จะเข้าไปเริ่มแล้วนะคะสำหรับการลาดตระเวน
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอาธิกรรมและป้องกันไม่ให้มีการมั่วสุมทางเพศ
และมั่วสุมยาเสพติดด้วย

ครับอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณสักกิโลเมตร

แล้วก็คุณผู้ชมหลายคนก็เป็นห่วงด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าหลายจุดในจังหวัดต่างอาจจะมีแบบนี้เหมือนกัน

มีเหมือนกันแบบนี้ ดังนั้นอาจจะต้องช่วยกันระแวดระวังเป็นหูเป็นตา ใช่ค่ะ
แล้วก็แจ้งเบาะแสไปยังเจ้าหน้าที่กันหน่อยนะครับ
เหมือนกับข้อความที่ส่งมาทางไลฟ์ทางไลน์
บางคนบอกว่าคือนี่ไม่ใช่ป่าที่เป็นต้นไม้แล้ว
เป็นป่ากามเป็นป่าที่มีแต่เศษซากของถุงยางอนามัย
แล้วก็กางเกงในที่ไม่ว่าจะใช้แล้วหรือเปล่าก็ตาม
ก็จะห้อยโหนอยู่ตามบริเวณกิ่งไม้ต้นไม้ต่าง